ขอบคุณครับคุณจิรยุทธ์บุญชูครับตอนนี้ที่แยกเกษตรตอนนี้ยุติการชุมนุมแล้วนะฮะ
นะคะไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะคุณนฤทธบุญนิ่มนะคะอยู่ที่สพเมืองนนทบุรีนะคะ
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณนฤทธิ์ได้เลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของสภ.เมืองนนทบุรีนะครับ
บรรยากาศการชุมนุมณขณะนี้นะครับ ทางกลุ่มแกนนำนะครับ ก็มีการประกาศเพื่อที่จะยุติการชุมนุมแล้วนะครับ ในเวลาสองทุ่มนะครับ
ซึ่งทางกลุ่มมวลชนนะครับที่ ชุมนุมอยู่ตอนนี้นะครับก็ทยอยกันเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ครับผม ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดล่าสุดตอนนี้นะคะที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะประกาศยุติการชุมนุมสองทุ่มแล้วตอนนี้การทยอยเดินทางกลับเป็นยังไงคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหมคะคุณนฤทธิ์คะ
ตอนนี้จากที่สังเกตดูนะครับก็เป็นการชุมนุม ที่ค่อนข้างเรียบร้อยพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับโดยทางกลุ่มแกนนำนะครับที่ได้ขึ้นปราศัยนะครับก็พยายามย้ำกับกลุ่มผู้ชุมนุมตลอดนะครับว่า
ขอให้ทุกคนเนี่ย แสดงออกอย่าง อย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็อย่างสงบด้วยเนื่องจากว่ากลัวว่าจะมีกลุ่มมือที่สามนะครับเพื่อมามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นนะฮะ ครับ ค่ะ
คุณนฤทธิ์ที่ผู้ชุมนุมไปที่สภ.เมืองนนท์เนี่ยนอกจากข้อเรียกร้องหลักต่างๆของกลุ่มแนวร่วมแล้วตอนนี้ไปไปแสดงข้อเรียกร้องด้วยเหตุผลไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
คือที่เดินทางมาเนี่ยครับเนื่องจากที่ฟังแกนนำนะครับคือ มีแกนนำหลักก็คือคุณไบร์ทชินวัตรนะครับที่ได้เดินทางมาขึ้นปราศัยพูดคุยนะครับก็เรียกร้องให้ทางผู้กำกับของสถานี ของสภ.ครับ เมืองนนท์เนี่ยนะครับลาออกนะฮะแล้ว ก็ทวงถามว่าเหตุผลที่ ออกหมายเพื่อจับกุมแล้วใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยด้วยสาเหตุอะไรฮะ ครับ ครับ ค่ะ
ครับผมมีตัวแทนเจ้าหน้าที่มาคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมบ้างไหมคะ จากที่ดูนะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการที่จะ ตึงกำลังไว้ประมาณสักที่ สักไม่ไม่ไม่เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็คือเพื่อเพื่อดูแลความเรียบร้อย
พเมืองนนทบุรีครับแต่ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ ครับก็คือมาแสดงข้อเรียกร้องต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็
แยกย้ายกันไปประมาณอย่างนั้น ใช่ครับถูกต้องครับเนี่ยครับล่า
สุดบรรยากาศณขณะนี้ครับทางกลุ่มมวลชนได้มีการ ลุกขึ้นแล้ว
ก็เดินทาง กลับบ้านกันแล้วนะครับสิ่งที่ทางกลุ่มแก่นำได้
ประกาศกับทางกลุ่มผู้ชุมนุม ไฮไลท์หลักวันนี้เลยนะครับ
ก็คือการที่แสดงความยินดีกับกลุ่มแกนนำที่ถูกจับตัว
ไปก่อนหน้านี้นะครับได้บางส่วนได้รับการประกันตัวออกมา
นะครับทำให้ทางกลุ่มแก่นำประกาศปุ๊บทางกลุ่มมวลชนทุกคน
กันแล้วนะคะณจุดตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชม